คุณผู้ชมเรื่องราวต่อไปนี้
ก็คงจะบอกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยว
บางทีเต้นแรงเกินไปก็มีเรื่องได้เหมือนกัน
เต้นแรงเกินไปก็ถูกคนหมั่นไส้เหมือนกัน
ไม่แต่ว่าสถานที่เที่ยวมันก็ไว้แบบปลดปล่อยอะไร

สุดท้ายบานปลายเป็นการทำร้ายร่างกาย

กับการแค่เต้นแรงเกินไป

หลังจากถูกผู้ชายสักประมาณยี่สิบคน

เหตุผลคือเต้นแรงเกินไปทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาหมั่นไส้

ก็เลยไปเอาตามผู้ชายมารุมทำร้าย

เลือดออกปากออกจมูกแล้วขออภัยนะ

คือมันช้ำในมากจนแบบไม่ไหวแล้วอะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรปฐุมธานีพร้อมกับแพทย์และกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
มีคนเสียชีวิตในบ้านพักในหมู่บ้านพนาสนเก้าตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองปฐุมธานี
จุดเกิดเหตุก็เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว
ไปพบศพนายวิรพลชุ่มชื่นหรือว่าต้นหอมอายุสิบแปดปี
ซึ่งเขาก็แต่งกายเป็นผู้ยงผู้หญิงก็เป็นสาวประเภทสองกันไป

ตามร่างกายเนี่ยโอ้โหมีรอยเขียวช้ำเต็มไป
หมดเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็มีคราบเลือดออกที่ทวารด้วย
ในห้องนอนของเธอไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
นักข่าวไปถามยายของผู้ตายคือนางพากาพันธ์ชุ่มชื่น
บอกว่าต้นหอมเรียนปวชปีสอง
นิสัยก็เป็นเหมือนผู้หญิงนะฮะชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
เวลาไปเที่ยวก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงไปกับเพื่อน
ก่อนเกิดเหตุก็ออกไปเที่ยวผับกับเพื่อนตามปกติ
กลับมาหลังเที่ยงคืนจนถึงเช้ายายเนี่ยไปเคาะ
เรียกที่ห้องนอนเพื่อจะปลุกให้ไปโรงเรียน
แต่พบว่าห้องมันล็อกอยู่ข้างในแล้วหลานก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา
ก็ไม่เอกใจคิดว่าคงจะง่วงหรือเปล่าก็เลยหลับไป
จนกระทั่งบ่ายสามโมงก็ไม่เห็นออกมา
ไม่ออกมาอาบน้ำไม่ออกมากินข้าว
คราวนี้เฮ้ยมันนานเกินไปก็เลยพย
ยามแง้มประตูห้องดูเรียกดัน
เข้าไปสุดท้ายคุณผู้ชมน้องนอนหงา
ท่อนล่างเปลือยเปล่ามีเลือดออกมา
ที่ทวารที่ปากนะแล้วก็มีการเอาภาพ
ขนหนูเนี่ยปิดท่อนล่างเอาไว้อย่างที่เห็นคือคุณยาย

มาตรวจสอบ ทีนี้ก็เลยความ

มันเกิดขึ้นได้อย่างไรไปเจอเพื่อนของน้องที่เสีย
ชีวิตเดินทางมาให้การบอกว่า

หนูกับผู้ตายเนี่ยไปเที่ยวกันที่ผับ

จังหวัดนทบุรีนะต้นหอมเนี่ยก็เป็นคนแต่งตัวแบบ
หน้าตาคล้ายผู้หญิงอะนะฮะเธอก็แบบหุ่นเหินก็อะไร
ชอนออนแอ้นกันไปแล้วก็ไปเต้นที่ร้าน

ตายเต้นแรงเกินไปค่ะเต้นแรงจนคนในร้านเนี่ย
สนใจแล้วมองแต่น้องต้นหอมอืมอะไรแบบนั้นคือคดีหมั่นไส้แหละ
หมั่นไส้ พอเต้นเสร็จปุ๊บผู้ตายก็กลับมาที่โต๊ะ
แล้วมีหญิงกลุ่มเจ้าถิ่นแสดงความไม่พอใจเรียกให้พวกเธอออกไปเจอกันหน้า
นอกร้านหน่อยสิขอเคลียร์หน่อยแต่พวกเธอไม่ออกไป
ตบตีกันตรงโต๊ะในร้านนั่นแหละค่ะนะฮะก็มีผู้ตายตบตีกับผู้หญิงกลุ่มนั้น
แต่ผู้หญิงสู้ไม่ได้จากนั้นไม่นานมีกลุ่มชายชะกันประมาณยี่สิบคน
กรูเข้าไปในร้านทำร้ายพวกเธอและผู้ตายจนบาดเจ็บ
ผู้ตายเจอกระทืบและเตะจนสลบคาร้านเลยนะครับนะฮะซึ่งหลังจากเกิดเหตุประมาณสัก
อีกวันหนึ่งถัดมาหนึ่งทุ่มของวันที่สิบกุมภาพันธ์
ก็เลยพากันไปแจ้งความแล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ
แต่ตำรวจบอกว่าพวกเธอเนี่ยไปหาเรื่องเขาก่อนนะฮะ
ถ้าเธออยากเอาเรื่องเธอไปหากล้องวงจรปิดมาเองสิ อืม ฮะ
แล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ไม่มีความคืบหน้าสุดท้ายเพื่อนเขากระอักเลือดตายคาที่นอนแบบนี้เลย
โอ้โหไปฟังเสียงเพื่อนผู้ตายนะครับ
น้องผู้ตายเนี่ยลงเป็นบนเวทีก็เดินไปถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เหมือนเชิงหาเรื่องอะไรนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เดินไปแล้วผู้หญิงคนนั้นอะก็ ผลักเก้าอี้ใส่ เสร็จก็เลยบอกว่าเออนั้นก็เลยไปคุยกันข้างนอกคือข้างนอกก็เลยเรียบร้อยเลยตบเลย
แล้วสู้ไม่ได้ผู้หญิงสู้ไม่ได้ ผู้หญิงเหมือนผู้หญิงจะสู้ไม่ได้ที่เขาเล่าให้หนูฟังนะบอกว่าผู้หญิงสู้ไม่ได้ พอสู้เสร็จผู้หญิงล้มผู้หญิงล้มผู้ชายเข้าเลย ก็เลยโดน

เราก็ไม่รู้จังหวะนั้นมีการใครไปพูดท้าทายใครก่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบด้วยอารมณ์ที่อยู่ในผับ
อาจจะมีเรื่องของการเมามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
ทางด้านของตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่
ผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานีก็ระบุว่า
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้
ต้องรอผลการผ่าพิสูจน์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซะก่อน
ส่วนเรื่องเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายร่างกายนั้นเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี
ทางสวัสสืบสวนสพเมืองปฐุมธานีได้ประสานไปยังสพปากเกร็ดของนนทบุรีแล้ว
เชื่อว่าตำรวจคงจะมีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนนะครับ